ขันยางไหมถ่าย คลิปถ่ายคลิปไปดา หนูมันกดรีโมทได้ไหมหนู
ถ่ายคลิปไปได้ถ่ายคลิปไปได้ หนู กดเอ๊ะ กดเลยนาวีกด
กดอีก กดดู ได้แล้วพี่ อุ้ย ดีใจยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อะคุณ
กดเลยหนูกดกดเลยลูกแล้วลูกก็เงยหน้าขึ้นมา
ปากยังคาขวดนมอยู่เลยนะแล้วน้องก็กดกึ๊กลงไป
โอ้โหแม่กรี๊ดเลยอะ อู้ยเปิดแล้ว ประตูปลดล็อกเปิดได้
แม่รีบดึงประตูเปิดเลย กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินเองก็ โชคดีมากครับ
โล่งใจยิ้มกว้างกันไปแถบเหมือนกันเห็นไหมคะ
คือคุณแม่อายุยี่สิบห้าปีประสานขอความช่วยเหลือกู้ภัยมาค่ะ
บอกว่าช่วยด้วยลูกติดอยู่ในรถ
ตรงทางเข้าตลาดโนนสุวรรณในอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำ
คือแม่บอกว่ามากับลูกชายวัยหนึ่งขวบสิบเดือน
จอดรถลงไปซื้อของแป๊บเดียวจริงๆอะสามนาทีเอง
ก็เลยไม่ได้เอารีโมทติดตัวไปด้วย
กะว่าเออให้ลูกรอในรถเย็นไง
พอซื้อของกลับมาที่รถปุ๊บอ้าวรถล็อก
แล้วลูกชายก็นั่งเล่นรีโมทอยู่ในรถ

พยายามช่วยเหลือตัวเองด้วยการบอกลูกกดเปิดกดเปิด
นาทีผ่านไปลูกไม่สนใจแม่เลย
บอกไม่ได้การแล้วถ้านานกว่านี้กลัวลูกจะเป็นอันตราย

กู้ภัยมาถึงก็ใช้อุปกรณ์พยายามจะเปิดประตูรถ

ที่ว่าพอแบบแซะเข้าไปนิดนึงอะเปิดล็อกได้

มันเริ่มเป็นไฟฟงไฟฟ้ามากขึ้นนะคะ
พยายามจนยี่สิบนาทีกว่าแล้วน้องเนี่ยเริ่มเหงื่อออกแล้วอะค่ะ
ก็เลยบอกเอาอย่างนี้คุณแม่ตัดสินใจเลยนะ
กู้ภัยถ้าเปิดไม่ได้ทุบกระจกเลยเพราะเป็นห่วงลูกมาก

พยายามแสดงท่าทางกดลงไปเลยกดลงไปเลย
น้องก็กดเปิดได้พอดีเลย

พอดีว่าเอาน้องอยู่ในรถแล้วทีนี้ก็เอากุญแจค่ะสอดไว้ข้างในรถ
แล้วน้องก็คือเล่นนะคะเล่นไปเล่นมาแล้วก็กดล็อก
ก็คือเขาล็อกรถของเขาไปเองเลยค่ะ
ก่อนที่กู้ภัยจะมาค่ะก็ประมาณ สิบห้านาทีค่ะ
ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะอย่างที่บอกแป๊บเดียวไม่มีอยู่จริง
เพราะว่าถ้าเด็กอยู่ข้างในเขาแบบอยากรู้อยากเห็น
ใช่อันตรายนะครับ